ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นผู้ชายที่เขาไปหาปลาไหล่ใช่ไหม

ริกระหน่ำแทงเป็นสิบแผล จนเสียชีวิตค่ะ

แพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบ
เหตุฆ่ากันตายอยู่บนถนนสายท่าไร่วัดราชเจริญ
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ไปดูกลางถนนแล้วที่ผ้าคลุมอยู่เบลออยู่เนี่ยนะคะ
คือนายวีระสมบัติบุญหรือว่านายดำอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพเนี่ยคือมีบาดแผลโดนแทงด้วยมีดเป็นสิบแผลค่ะ
แล้วข้างศพเนี่ยก็ยังมีกระสอบที่มีรอบดักปลาไหล
หลายสิบอันดูในรอบนะก็มีปลาไหลเพิ่งจะดักได้
คือตัวของในดำผู้ตายเนี่ยเพิ่งจะไปกู้รอบมา

จากการสอบสวนคนรอบข้างเนี่ยนะคะก็รู้ว่าในดำน่ะ
ตอนที่ลงไปกู้รอบดักปลาไหลจากกลางทุ่ง

พอกู้รอบขึ้นมาเสร็จแล้วปั๊บก็กลับมาบนถนน
มีผู้ชายคนนึงมาถามมาถามจะขอซื้อปลาไหล
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ตัวนายสุภชัยเยี่ยมแสงหรือว่าในไข่เนี่ย
ปรีเข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วใช้มีด
มีดที่เตรียมมาเนี่ยแทงในดำเลย
คนที่อยู่ในร้านขายขนมเขาเห็นเหตุการณ์พยายามห้ามนะ
ใครยายาแต่ห้ามไม่ได้ค่ะ
ในไข่กระหน่ำแทงในดำจนแน่นิ่งไป
แล้วในไข่เนี่ยเห็นว่าในดำนิ่งแล้วใช่ไหม
ไข่ก็ถือมีดอันนั้นแล้วก็วิ่งหลบหนีไปเลยค่ะ
ทีนี้แม่ค้าขายขนมที่เขาอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
เขาบอกเลยนะว่าในไข่มานั่งอยู่ตรงที่สารา
ล้กับร้านขายขนมหลังจากนั้นนะไข่ก็หายไปแป๊บนึง

แล้วหลังจากนั้นในดำก็เดินถือรอบดักปลาไหลมา
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนต่างถิ่นแหละ
ขับรถผ่านมาจะมาขอซื้อปลาไหลจากนายดำ
แล้วก็คุยกันระหว่างที่คุยกันอยู่
จู่ไข่ปรีมาเลยค่ะเข้าไปใช้มีดกระหน่ำแทงในดำนะคะ
ทีนี้พี่สาวของในดำเนี่ยบอกว่า
ในไข่ผู้ก่อเหตุจริงมีเรื่องกับน้องชาย
ก็คือในดำมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว

เขามีเรื่องอะไรกับคนตายเหรอ
เขาบอกว่าในไข่เนี่ยหลอกว่าจ้างในดำผู้ตายเนี่ยนะ
ให้ไปฉีดสารเคมีกำจัดพวกศัตรูพืชวัชพืชต่างค่ะ

แล้วก็ให้ในดำไปเอาสารเคมีจากที่ร้าน
เหมือนกับว่าดำเป็นคนไปเอาแต่ไม่ได้ให้ตังค์ดำไปนะ
คือให้ดำเซ็นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไข่จะรับผิดชอบเอง
แต่พอหลังจากที่ดำมาทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่าดำก็ไปถามค่าจ้าง
ไหนค่าจ้างที่ให้มาฉีดพ่น
ไหนอยู่ไหนแล้วไหนตังค์ที่จะให้ไปจ่ายกับที่ร้านอะ
ปรากฏว่าในไข่เบี้ยว
แล้วพอทีนี้พอเบี้ยวไม่ยอมจ่ายตังค์

แล้ววันนั้นเนี่ยดำก็เอาขวดตีหัวของไข่

แล้วพอหลังจากนั้นเจอกันทีไรเนี่ยนะ

ไหนค่าจ้างไหนเงินที่จะไปให้เขา
ไข่ไม่ยอมจ่ายสักทีจนมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้พอหลังจากที่เจ้าหน้าที่

ก็นำร่างของคนตายส่งชนะสูตรนะคะ

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ